คุณผู้ชมคะช่วงที่ผ่านมาต้องยอมรับจริงนะว่า
การขายทุเรียนออนไลน์ในตลาดออนไลน์นี้ได้รับความนิยมดีมาก

ทีนี้พอถือว่าประสบความสำเร็จแบบนี้เนี่ย

ส่งออกลำไยไปขายออนไลน์บ้างนะคะ
ซึ่งเรื่องราวนี้นี่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้นี่ในเว็บออนไลน์นะคะ
โดยลำไยลูกโตของภาคเหนือเนี่ย
จะเป็นผลไม้ชนิดต่อไปเลยแหละ
กระทรวงพาณิชย์เขาจะผลักดันเข้าสู่ระบบการซื้อขายแบบออนไลน์

คิดเป็นมูลค่านะกว่า สองร้อย ล้านบาท
ก็จะช่วยให้เกษตรกรขายได้ราคาดีขึ้น
แล้วก็ที่สำคัญไม่ถูกกดราคาจากพ่อค้าคนกลางด้วยนะคะ

สัปดาห์หน้าในการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเอเซีย
ที่เรียกว่าไทเฟคของกระทรวงพาณิชย์
จะมีการจับเขาเรียกว่าจับคู่ธุรกิจ
ระหว่างอารีบาบากับผู้กรอบการลำไย
เพื่อผลักดันลำไยไปสู่การขายแบบอีคอมเมิร์สต่อไป

สหกรณ์การเกษตรจอมทอง แล้วก็บริษัทมาตาโปรดักส์
ก็จะเป็นคนรวบรวมเอาลำไย
ถือว่าเป็นผลไม้ขึ้นชื่อของเชียงใหม่
แล้วก็จะรับซื้อตามราคาตลาด
ก็ประมาณสักโลละ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบสี่ บาทตามคุณภาพนะคะ
โดยก่อนหน้านี้กระทรวงพาณิชย์เขาก็มีการเชื่อมโยง
การซื้อขายทุเรียนไทยผ่านอารีบาบากรุ๊ปไง

คำสั่งซื้อรอบนั้นก็กว่า เจ็ดหมื่น คำสั่งซื้อ
คิดเป็นเงินนะคุณผู้ชมกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท
แล้วนอกจากนี้นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย

กิจกรรมนี้หลายคนน่าจะชอบ

เขาส่งเสริมการบริโภคผลไม้แบบนี้
เป็นหนึ่งในนโยบายกระตุ้นการบริโภคผลไม้ของไทย
ทำให้กระแสความนิยมผลไม้ไทยมันก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยนะคะ
ปีนี้จัดเป็นปีที่สองแล้วด้วย
เพราะว่าได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวจำนวนมากเลย
โดยเฉพาะชาวจีนอันนี้เขาขาประจำเขาจองตลอดเลยนะ
ตลอดการจัดงานหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
ก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาร่วมงานหนึ่งแสนคน
แล้วก็มีเม็ดเงินสะพัดกว่า ห้าสิบ ล้านบาท
ชาวต่างชาติมาเที่ยวบ้านเรามาตามสวนผลไม้
มาทานบุฟเฟ่ผลไม้บุฟเฟ่ทุเรียน

เพราะว่าถ้าอยู่บ้านเขาทุเรียนบ้านเราไปขาย

แต่คราวนี้มากินถึงที่นะครับ